นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับอุบลรัชธานีครับ

นอนป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ได้ยินเสียงภรรยาร้องขอความช่วยเหลือลงมาดู

ค่ะนะแล้วมันก็ตกใจนะฮะวิ่งหนีไปทิ้งหลักฐานไว้เต็มเลยครับ
ทุกผู้ชมครับ กางเกงชั้นในก็มีกางเกงขาสั้นนะฮะ
ขาสั้นสีเทาแถบน้ำเงินรองเท้าแตะอีกหนึ่งคู่นะฮะ
มีเงินเหรียญอีกสิบห้าบาทบุรีอีกสองมวล นี่ฮะ
หลักฐานในที่เกิดเหตุที่คนร้ายทิ้งเอาไว้วิ่งหลบหนีไปนะครับ
ของกลางพวกนี้เนี่ยคือที่เกิดเหตุนะฮะที่คนร้ายเนี่ยเข้ามานะครับ
แล้วก็มาจะข่มขืนหญิงสาวอายุห้าสิบหกปีนะ คือหญิงคนนี้
นอนป่วยอยู่ใต้เตียงใต้ถุนบ้านในชุมชนกุฎปลาขาวตะมนต์วารินชำราบ
จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับสามีของผู้เสียหายบอกว่า
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมียเนี่ยป่วยลักษณะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอก็ไปจนค่ำอะนะ
กลับมาถึงบ้านโอ้โหขึ้นไปบนบ้านไม่ไหวอืม
ก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาเนี่ยนอนที่เตียงใต้ถุนบ้าน
ถุนบ้านมีเตียงอยู่นะส่วนตัวสามีเนี่ยก็คอยนอนดูอาการภรรยาด้วยแหละ
นะขึ้นข้างบนบ้างอยู่ข้างล่างบ้างจนกระทั่งห้าทุ่มเศษ
ได้ยินเสียงภรรยาร้องขอความช่วยเหลือนะประมาณว่าอย่ามาทำอย่ามาทำ
อ่าหรือว่าเจ็บอะไรแบบเนี้ยนะครับพอหันไปดูเอ้าคนร้ายเนี่ย
คล่อมอยู่บนร่างภรรยาแล้วค่ะพอสามีมาเห็นนะฮะ
คนร้ายมันตกใจครับมันก็เลยรีบวิ่งหนีไปก็ทิ้งไว้เต็มเลยกระงงกางเกง
รองเท้าแตะก็ทิ้งเอาไว้กางเกงในด้วยนะครับส่วนตัวภรรยานี่
สามีก็พาไปหาคุณหมอนะฮะให้ตรวจร่องรอยการข่มขืน
นะเพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะดำเนินคดีนะครับ
อยู่ข้างเมียนะครับ เพราะว่าลุกขึ้นมาเอ๊ะมึงเฮ็ดหยังไว้ก็แล่นเลย อ่า อืมเป็นยังเขาเขาได้ยิน

พอตอนเขาหันไปหาเจอเมียนั่นมีภัยอยู่กับเรา
ก็นี่ล่ะเขาก็เสื่องอยู่หั่นล่ะ

เฮ็ดหยังบ่ใส่มันก็ถิ่มขาได้มันก็แล่นเลย อืม

อืม แต่บอกคนแน่พ่อจ๋านี่รองเท้า
เอาสิเบิ้งว่าไปทางไหนกางเกงอยู่ทางไหนแน่ไปทางไหนแน่
เกงอยู่นี่สองตัวเกงในตัวหนึ่งรองเท้า
คนที่เขาสงสัยนี่อยู่แถวนี้ป่ะ ครับผม

เขาเห็นเขาจำได้เลยมันบ่
จำได้นะครับ เป็นยังจำหมด
กางเกงขาสั้นกับรองเท้าแตะที่ทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกเขาจำได้ ค่ะ
เป็นผู้ชายในชุมชนนี่แหละอายุสักสามสิบกว่านะครับมีประวัติติดยาเสพติด
ตำรวจก็เลยไปที่บ้านนะฮะชุดสืบสวนไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับ
ที่บ้านบอกโอ้โหยังไม่กลับเลย ยังไม่กลับมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วนะ
ก่อเหตุไว้สักสี่ห้าทุ่มนะครับ ญาติก็ไม่เจอก็เลยแจ้งเอาไว้บอก
ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็พามาหาตำรวจด้วยนะถ้าเกิดว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
แต่ว่าหลักฐานเนี่ยมันก็ชัดอยู่นะกางเกงด้วยรองเท้าแตะด้วย
คนในชุมชนบอกเห็นก็รู้แล้วกางเกงตัวนี้แหม่มันจะมีใครใส่สักกี่คน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสพวารินชำราบ
ตามเจอตัวและคุมตัวได้แล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับสมมุติว่าชื่อนายนุก็แล้วกัน
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวบ้านในชุมชนนี่แหละ ไปข่มขืนผู้หญิงที่อายุห้าสิบหกที่ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ต้องนอนอยู่เตียงใต้ถุนบ้าน ไปจับที่บ้านพักเนี่ยแหละฮะ
บ้านพักที่อาศัยอยู่เนี่ยหายไปวันหนึ่งนะฮะกลับมาที่บ้านก็เจอเลยนะครับ
ก็นำตัวไปสอบปากคำนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
อันนี้เขาอ้างนะบ้านอยู่ในชุมชนเดียวกันกับผู้เสียหาย
เขาจะคอยไปช่วยดูแลอยู่เวลาญาติของผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่บ้าน
เมื่อวานนี้ช่วงกลางดึกเนี่ยเขาก็เดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้
แล้วผู้เสียหายนอนอยู่เตียงใต้ถุนบ้าน ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาตะโกนเรียก ให้เข้าไปช่วย
เช็ดปัสสาวะอุจจาระให้หน่อยจะเปลี่ยนกางเกงใหม่ เขาก็เคยไปช่วยอยู่แล้วเขาก็เลยเข้าไปช่วยนะ
พอเข้าไปช่วยอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะบอกช่วงถอดกางเกงให้กับผู้เสียหายเนี่ยถอดไปถอดมา
เกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยข่มขืน ระหว่างที่ข่มขืนเนี่ยผู้เสียหายร้องสามีที่นอนอยู่ก็ตื่นขึ้นมา
ก็วิ่งมาดูตัวเขาก็ตกใจก็เลยวิ่งหนีไปสุดท้ายก็ถูกจับจนได้ครับ
เขาก็ใส่ไม่ได้ครับ เขาก็เรียกผมครับ เรียกว่า เขาว่า ผมก็
ไปเช็ดอุจจาระให้เขามือผมไปโดนอวัยวะเพศเขาครับ แป๊บเดียวแฟนเขา
ตื่นครับไม่ถึงนาทีครับ ผมก็วิ่งไปครับวิ่งไป ไม่ได้เอาอะไรไปด้วยครับ ก็โดนแจ้งข้อหา
ไปนะครับท่านผู้ชมครับข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเองนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตนะฮะถ้ามีเรื่องทางนี้จริงก็ต้องไปรักษาก็ต้องกลับมารับโทษนะฮะ
คือยังไงคุณก็ไปทำเขาอย่างนี้ไม่ได้ นะคะ